อย่างที่พี่เบิร์ตได้โปรยเอาไว้เมื่อท้ายเบรกที่แล้วนะคุณผู้ชม
มีคลิปมาให้ดูคุณแม่คนหนึ่งนั่งเลี้ยงลูก
ลูกเนี่ยเพิ่งอายุได้สิบเดือนลูกอยู่ข้าง
หันไปตู้เสื้อผ้าเฮ้ยทำไมมันเปิดเองอะ
แล้วพอจ้องเข้าไปมันเหมือนคล้ายกับหน้าเด็กกับมือเด็กโผล่ออกมาด้วย

ดูซิว่ามันเป็นเพราะว่าลมจากพัดลมพัดไป
หรือเป็นวิญญาณในตู้เสื้อผ้าครับ ค่ะ

ตอนที่แง้มออกมาเหมือนมีมือเด็กจับอยู่ข้างใน

เห็นไหมฮะนี่นี่เห็นไหมฮะแว๊บเห็นเป็นมือคล้ายมือเด็กอะครับ
เห็นไม่เห็นไม่รู้นะแต่ไอ้ประตูมันปิดได้เนี่ยนะคุณนี่

นะเราไม่รู้นะมันยังพิสูจน์ไม่ได้หรอก
แต่คนที่โพสต์เนี่ยเป็นคุณแม่ลูกอ่อนครับ
นั่งเลี้ยงลูกอยู่ในห้องกลางวันแสก

เขาหันไปเจอเฮ้ยทำไมมันแง้เปิดออกมาเอง

สังเกตไปสังเกตมาที่วงให้เมื่อสักครู่นะฮะ

สงสัยฮะผู้หญิงคนที่สงสัยก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
เราอยู่บ้านกับลูกสองคนแล้วใครไปขยับประตูตู้เสื้อผ้า
คลิปนี้พอแชร์ไปนะฮะชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะพัดลมหรือเปล่า

คุณเอาลูกคุณไปซ่อนให้ลูกเปิดประตูหรือเปล่า
สุดท้ายเธอต้องอัดคลิปยืนยันว่าลูกฉันนอนอยู่ข้าง
ลูกฉันสิบเดือนจะไปสั่งให้เปิดประตูได้ยังไงนะฮะไปดูอีกคลิปหนึ่งครับ แม่ไม่ได้เอาน้องเข้าไปในตู้นะคะ ตอนที่แม่ถ่าย
ทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะแม่เขาว่าอย่างนั้นชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็คงจะเป็นเรื่องผีละมั้งไสยศาสตร์นี่แหละนะอาจจะเป็นกุมารทองหรือเปล่ามาขออยู่ด้วยเพราะมีเด็กแล้วกุมารมาเล่นกับเด็กแบบนี้นะฮะแล้วก็แนะนำว่าคุณแม่คุณแม่น่าจะจุดธูปถวาย
นมน้ำแดงเพื่อรับกุมารทองเอาไว้จะได้มีโชคมีลาบบางคนก็บอกว่าโอ้อย่าไปไหว้เขาเลยนะเพราะว่ากุมารทองอาจจะอยู่เหนือ แบบบางทีไม่อยากให้รับมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาแกล้งเด็กหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลยังไงแล้วก็แนะนำว่าให้คุณแม่เขาไปไหว้พระดีกว่า
แต่ก็พลาดไม่ได้ชาวเน็ตขอถามนิดนึงว่าถามว่าคุณแม่ห้องเลขอะไร
ขอเสี่ยงโชคหน่อยคุณแม่เขาตอบไปห้องเลขที่หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ